ลาวนะคะเป็นคนไทยไปเที่ยวที่หลวงพระบางก็ขับรถกันไป
แต่คาดว่าน่าจะไม่ชินทางก็เลยทำให้ขับรถตกเหว

เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นสี่ทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
โดยนายชาญวิทย์ปุญญนันนายกสมาคมหนองคายการกุศลกู้ภัยประจักษ์น้องคาย
ได้รับการประสานจากกู้ชีพองค์การกาแดงลาว
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ของคนไทยตกเหวในประเทศลาว
ระหว่างที่เดินทางท่องเที่ยวอยู่มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้าราย
ต้องการประสานญาติให้ทราบเพื่อเดินทางมารับศพกลับไปนะคะ
เหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยเป็นรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสี่ประตูสีทอง
ทะเบียนกไก่ชชิง สี่หนึ่งสองห้า สมุทรปราการ
ตกเหวระหว่างทางของเมืองกาศีเมืองนานแขวงหลวงพระบางค่ะ
มีผู้เสียชีวิตทันทีห้าคนเป็นชายสามหญิงสอง
สภาพรถนี่พังยับเยินทั้งคันเลยนะคะ
และจากการตรวจสอบหนังสือเดินทางที่พบภายในรถ
ก็มีหนังสือเดินทางของนางอ่อนศรีสวัสดิ์นางสมพรศรีสวัสดิ์นายสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์
นายสุรพันธ์ศรีสวัสดิ์และนายสมภพศรีสวัสดิ์
ขณะนี้ศพทั้งหมดก็นำไปเก็บไว้ที่โรงหมอหลวงพระบางหรือว่าโรงพยาบาลหลวงพระบางนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็รอญาติติดต่อขอรับศพกลับประเทศไทย
ส่วนเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะเป็นทางขึ้นลงเขาชางลาดชัน
ถนนเป็นดินลูกรังมีความชื้นปกคลุมตลอด
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะคะว่าคณะทั้งหมดเนี่ย
คงจะพากันขับรถไปเที่ยวที่หลวงพระบาง
แต่อาจจะเพราะไม่ชินทางก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ